ไปต่อที่โคราชครับจังหวัดนครราชศรีมา
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่มีลูกไปเตะแม่

เหตุผลเพราะว่าตัวเองเกิดประสาทหลอนขึ้นมา

แล้วเขาไม่ยอมกินยารักษาต่อเนื่อง

ตำรวจสภบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาครับเข้าไปตรวจสอบนะเหตุการณ์ที่ลูกนั้นทำร้ายร่างกายแม่บังเกิดเกล้าของตนเองจนเสียชีวิตนะครับในบ้าน
พักนั่นแหละที่บ้านหนองไผลล้อมนะที่ตำบลโนนทองหลางอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาอันนี้เป็นที่นอนที่แม่เขานอน

คือแม่กำลังนั่งสวดสวดมนต์ครับฟาดเข้าไปเลยนะผู้ก่อเหตุเขามีอาการทาง
ประสาทคุณผู้ชมแต่เขาก็รับสารภาพนะว่าคือเขาบอกว่าแม่บ่นเขา
จนเขาบันดาลโทษะทำร้ายร่างกายคือเตะแม่จนแม่ตายอะครับ ล่าสุดเนี่ยนะที่บ้านของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดงานศพอยู่
ก็มีการไปสอบสวนไปถามนางทองหยุ่นปักกิ่ง
เป็นน้องสาวของผู้ตายบอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยผู้ตายเนี่ย
พี่สาวเขาเนี่ยพักอยู่กับลูกเนี่ยสองคนแม่ลูกนะครับ
ส่วนพี่น้องคนอื่นเนี่ยต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปทำงานแล้วก็มีครอบครัวกันไป
กับลูกไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าลงมือทำร้ายกันมาก่อน
โดยฝ่ายแม่มีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ส่วนลูกเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตก็คือเป็นผู้ป่วยจิตเวท
ต้องกินยาตลอดไม่สามารถทำงานอะไรได้
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวชราชนครินนครราชศรีมา
แล้วก็มีใบรับรองจากแพทย์ด้วยว่าเขาเป็นคนป่วยจิตเวทจริง
แต่ว่าเหมือนจะขาดยาไม่รักษาอย่างต่อเนื่องก็เลยอาการกำเริบขึ้นมา
บอก เคียงตัด จักมือ ตัดสามนิ้วเลยติ อ่า ทีนี้ต่อมาต่อมาก็ออกจากโรงงานมาก็มาอยู่บ้านกับแม่ ทีนี้ก็จังได้มาเสียสติมากินยา หลายปีแล้ว จนว่าอายุมันเท่าได้สี่สิบกว่าแเออ เคียงตัดไปเฮ็ดงานเคียงตัดมือ มือด้วยสามนิ้ว สามนิ้ว บัตรพิการ มากินยาหลายเสียสติ ล้วเด้
สิบหกสิบเจ็ดปีท่านบอก โอ้
อาการเนี่ยมันเขาเริ่มเป็นตั้งแต่ทำงานตอนเป็นนุ่ม
นะฮะที่ตามที่น้องสาวผู้ตายเล่า
แต่ว่าไปประสบอุบัติเหตุทำงานในโรงงานแล้วก็เหมือนถูกเครื่องจักรบดนิ้วนิ้วขาดกันไป
หลังจากนั้นก็เลยมีอาการป่วยทางจิตมาตลอดกินยามาจนปัจจุบันอายุสี่สิบกว่าปี
แล้วเหมือนจะขาดยาไปอาการก็เลยกำเริบขึ้นมา
สุดท้ายลงมือทำร้ายแม่โดยที่ไม่รู้ตัวนะฮะก็เลยเตะแม่จนตายไป
ตอนนี้ต้องให้อำนาจเป็นตำรวจเนี่ยต้องดำเนินคดีตามกฎหมายก็ไม่รู้ว่าจะดำเนินการอย่างไร
เพราะว่าก็เป็นผู้ป่วยจิตเวทด้วย
แล้วพอแม่ไม่อยู่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครดูแลผู้ชายคนนี้ต่อไปหรือเปล่า